วันนี้และเมื่อวานนี้มันยังคงร้อนระอุมาตั้งแต่เมื่อวาน

เรื่องใหญ่หลายเรื่องเมื่อวานนี้เอาจริงหนึ่งวันพันเรื่องของจริงคุณผู้ชมค่ะ

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วค่ะ

เรื่องทางมัน๓เดือนจำได้ประวัตินี้
นี่แหละค่ะคุณเศรษฐาทวีสินจากภักดิ์เพื่อไทยนั่นเองนะคะ
นายกคนใหม่ก็หลายคนบอกว่าอะ มองให้เป็นทิศทาง

เราลองฟังเสียงตัวแทนประชาชนโดยคนบันเทิงกันหน่อยค่ะ
ก็อยากให้คุณเศรษฐานะคะนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย
ช่วยแก้ไขเรื่องแรกก็คือเรื่องของเศรษฐกิจเลย
ค่ะเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่คุณเศรษฐาถนัดอยู่แล้วด้วยนะคะ
ก็ทำสำเร็จมาแล้วเศรษฐกิจดีปากท้องดีเงินทองดีหมุนเวียนดี
ชีวิตก็ดีขึ้นแน่นอนอันนี้พูดในฐานะของเป็นแม่ค้าคนหนึ่งนะคะ
ที่รับรู้ได้เลยว่าช่วงนี้คือเศรษฐกิจถด
มากๆนะคะ ก็อยากจะฝากไปถึงนะคะท่านนายกคนที่ สามสิบ ด้วยนะคะ
สิ่งแรกที่พวกเราอยากได้ก็คือ
อยากให้นายกแก้ปัญหาเรื่องความยากจนนะครับหนี้สินในครัวเรือน
แล้วก็อยากให้ท่านนายกเร่งรัดในเรื่องของ หนึ่งหมื่น บาทพวกเราเร็วๆนะครับ

หลากหลายความคิดความเห็นของคนแวดวงบันเทิงนะคุณผู้ชมนะ
บันเทิงไทยรัฐเราก็รวบรวมมาส่งไปถึงท่านนายกคนใหม่ท่านนายกเศรษฐานะ

แต่ว่าหลายคนก็มีทิศทางคล้ายกันนะ
ก็คือขอเรื่องปัญหาปากท้องให้ช่วยแก้ไข
แล้วก็เศรษฐกิจที่อยากให้เร่งให้มันดีขึ้นไวหน่อย
ส่วนทางโลกโซเชียลเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
นักร้องนักแสดงชื่อดังหลายท่านออกมาเคลื่อนไหวกับกระแสนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
คอการเมืองเสกโลโซมาเลยนะ
โพสต์ถามเหล่าแฟนคลับอันนี้เขาโพสต์แบบเปิดกว้างเลยนะ

อยากให้นายกคนใหม่แก้ไขปัญหาอะไรเป็นอย่างแรก
บางคนก็บอกว่าปัญหาปากท้องเอาก่อนเพื่อนเลย
สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นค่าแรงค่าไฟค่าน้ำมัน
อะไรที่มันลดได้ตรงไหนที่ลดได้
นายกฟังด้วยตรงไหนควรขึ้นขึ้นให้หน่อยโดยเฉพาะค่าแรงนะฮะ
บางคนก็บอกว่าหาเสียงอะไรไว้ก่อนหน้านี้

หลายคนบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ยได้เป็นนายกแล้ว

เงินดิจิมอน เงินดิจิตอลคุณผู้ชมค่ะ
ไอ้หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะให้เมื่อไหร่ยังไงนะฮะ
เขาถามกันอยู่หนึ่งหมื่นบาทกี่โมงจ๊ะ

ส่วนอันนี้กึ่งบอกกึ่งแซวเอาแบบติดฮานะ

สามปอ ปิดสวิตช์สว. โอ้

ว่าอย่างนี้นะคะส่วนพี่ไหมไทยหัวใจสิง
พี่แกก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกัน

แล้วก็คุณเศรษฐาเคยหาเสียงเอาไว้กับประชาชน
ตอนนี้ปริญญาตีเรารับทำงานเท่าไหร่ไทยรัฐไม่รู้นะ
แต่นี่เขาหาเสียงเอาไว้ปริญญาตรีต้องได้

หกร้อยบาท เออ โอ้โห ชอบ
เงินดิจิตอลต้องได้หนึ่งหมื่นบาท

รถไฟฟ้านั่งไปเลย ยี่สิบบาท ตลอด สาย เอ อแหม อันนี้ชอบ ที่สุ ด

ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะพี่ก้องห้วยไร่
คนนี้มาแนวหวานซ่อนเปรี้ยว
ก้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับท่านนายก
แล้วก็ขอให้บริหารประเทศไปสู่ความเจริญ

ถ้ามีเรื่องไม่ชอบทำขึ้นมาเมื่อไหร่

ฝ่ายค้านมืออาชีพรอตรวจสอบอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋า
ปิดท้ายกันที่พี่จ๊ะนงพนีคุณผู้ชมค่ะ

โพสต์ให้มุมมองหลังจากติดตามข่าวการเมืองมาบอกว่า
สอนให้รู้ว่าชีวิตจริงมันต้องซับซ้อนไว้เฮ้ย
คนตรงคนชัดเจนอยู่ได้สองแบบก็คือ
อยู่ยาก อยู่ไม่ได้ นี่
เออหลายคนหลายมุมมองคุณผู้ชมจากดาราศิลปิน

อย่ามาดามงดราม่านะอันนี้พูดเรื่องจริงคุณผู้ชม
วงการเลยตอนนี้ได้นายกกันไปแล้วได้รัฐบาลใหม่แล้ว
ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นขอให้ทุกอย่างปังขึ้น
เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชนและประเทศไทยของเรา
ขอบคุณค่ะ สุดยอดไปเลยนี่คือเสียงจากประชาชนนะคุณผู้ชม